สุดท้ายที่บอกเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อ
ดังนั้นเราก็จะดูเรื่องของศูนย์ฉีดวัคซีนศูนย์ใหญ่แห่งนี้

สำหรับสถานีกลางบางซื่อนะคะถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ประจำกรุงเทพนะคะ
ที่บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
แล้วก็จะต้องเป็นสามกลุ่มเท่านั้นนะคะ
หญิงตั้งคันสามเดือนและน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แต่ทีนี้บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็ยังคงมีทยอยแล้วค่ะ

เออนะฮะที่นั่นก็ยังคงแน่นกันอยู่นะครับ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป
ที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
แล้วก็ผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคเนี่ยนะครับ
ที่ต้องการที่จะจองคิวฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ให้ท่านไปลงทะเบียนผ่านสี่ค่ายมือถือ
เขาบอกว่าวันนี้นะ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม

บอกให้ท่านที่ใช้มือถือเครือข่ายไหน
ถ้าลองกดเข้าไปดูตามที่ทางเครือข่ายเขาแนะนำ
เข้าไปลงทะเบียนกันปรากฏเก้าโมงเช้าปุ๊บ

เพื่อที่จะกดเข้าไปลงทะเบียนจองการฉีดวัคซีน

ไม่เจอสิ่งที่จะให้ลงทะเบียนแต่ไปเจอข้อความอื่น
ไปเจอเหมือนว่ายังไม่พร้อมระบบยังไม่พร้อม
แล้วทีนี้ครับเขาก็มีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าใครที่ต้องการลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ค่ะ
ขอเลื่อนไปตอนสิบเอ็ดโมง

ขอเลื่อนไปสิบเอ็ดโมง
พอ สิบเอ็ด โมงปุ๊บทุกคนกดเข้าไป

ปรากฏตึ้งได้บ้างไม่ได้บ้าง
บางคนนะกดเข้าไปเจอให้ลงทะเบียน

รอ โอ ที พี เออคุณผู้ชมลองดูของผม
ตอนนี้นะเที่ยงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ผมกดดึงเข้าไป ได้ไหมคะ
ปรากฏว่ามันก็เข้าไปหน้าหลักหน้าแรก

สำหรับ หนึ่ง บุคคลทั่วไปอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปกับ
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
และผมก็กดในปุ่มที่เขียนว่าลงทะเบียน

เหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงกี่วินาทีก็ว่าไปกี่นาทีกี่

แสดงว่าระบบยังไม่รองรับหรือเปล่า

คุณผู้ชมคุณผู้ชมใช้ของค่ายอื่น

การลงทะเบียนเพื่อให้แต่ละกลุ่ม
ได้รับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
เขาบอกว่าประชาชนทั่วไปอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
จะได้รับการฉีดถ้าท่านลงทะเบียนสำเร็จจองสำเร็จนะ
คือวันละ หนึ่งหมื่น โดส ยาวไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนกลุ่มของผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
ผู้ตั้งคัน สิบสอง สัปดาห์และผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง
ก็โรคอ้วนด้วยนะฮะร้อยกิโลกรัมขึ้นไปเนี่ย
ถ้าท่านลงทะเบียนผ่านเครือข่ายสำเร็จ
ท่านจะเริ่มไปฉีดกันวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ตามแต่ที่มีการนัดหมายกันกับเครือข่าย
ก็วันละ หนึ่งหมื่น โดสแต่ทีนี้เริ่มต้นมายังไม่ได้เลย

มันจะถึงแล้วนะคะอีกสามวันนี้แล้วนะคะ
ที่จะเริ่มจากคนที่ลงทะเบียนจากมือถือนี่แหละค่ะสี่เครือข่ายเนี่ยนะคะ

ผมอยากให้แต่ละเครือข่ายแจ้งแล้วกันเนอะ
ว่าถ้ายังลงทะเบียนตอนนี้ไม่ได้เวลานี้ไม่ได้เนี่ย
อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงหรือว่าจะนัดหมายกันแน่นอนตามเวลา

บอกว่าลงทะเบียนไม่ได้ระบบล่มอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะเอาชี้แจงออกมาแล้วกันนะคะแต่ละเครือข่ายว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ความคืบหน้าว่าจะลงทะเบียนได้ไหมเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะคะ

ค่ะเอาส่วนเรื่องของการลงทะเบียนตอนนี้เรายังรออยู่นะคะ
บางคนอาจจะลงได้แล้วแต่ว่าระบบมันเนี่ยหมุนติ้วอยู่แบบนี้นะคะ
ย้ำกันแบบนี้ก่อนละกันนะคะสถานีกลางบางซื่อนะคะ
ซึ่งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน

ตลอดทั้งวันคือตั้งแต่ช่วงเช้าเก้าโมงที่ผ่านมานะคะ
ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีนค่ะ
ย้ำว่าวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ยังคงเปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงสามกลุ่ม
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปหญิงตั้งคันไม่ต่ำกว่าสิบสองสัปดาห์
และคนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไป

เจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดกรองอย่างเข้มงวดนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ขาดคุณสมบัติเข้ามาฉีดวัคซีน
แต่ย้ำว่ามีเวลาเพียงแค่สามวันหลังจากนี้ไปเท่านั้นนะคะ
ส่วนจุดฉีดวัคซีนต่างจังหวัดค่ะ
ตอนนี้หลายจุดนะคะประชาชนเขาก็เดินทางไปรอคิวรอรับการฉีดวัคซีน
ที่ฉะเชิงเศร้า เป็นพันค่ะ โอ้โห ครับ
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์มากันตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
นี่คือภาพของคนเป็นพันที่มารวมตัวกันตอนตีสี่
วันนี้จัดฉีดวัคซีนให้เฉพาะคนที่มีภูมิลำเนาในอำเภอเมืองเท่านั้น
แต่คนต่างอำเภอเขาก็มาพอเขารู้ข่าวเขาก็มา
โดยที่เขาไม่ทราบเงื่อนไขนี้ว่าฉีดให้เฉพาะคนที่อยู่ในอำเภอเมือง
หลายคนเดินทางมาตั้งแต่คือมาตั้งแต่กลางคืนนะคะแต่สรุปสุดท้ายก็ต้องกลับบ้านไปค่ะ

ประชาชนก็มาต่อแถวแบบนี้ค่ะยาวเลย
แออัดด้วยและอากาศก็ร้อนด้วยนะคะ
การรอฉีดวัคซีนของคนหาดใหญ่วันนี้หลายคนเป็นลมค่ะ
คุณเขาบอกว่ายืนตากแดดกันเป็นชั่วโมงแบบนี้

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ

ออกไปฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงในเทศบาลนะคะ
คือไปให้ถึงบ้านเลยที่สงขลาเนี่ยนะคะที่อำเภอนาทวี

ซึ่งจากเดิมประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
เขาก็จะปฏิเสธการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่พอทีมหมอทีมพยาบาลเข้าไปถึงตัวเท่านั้นแหละค่ะ
เปลี่ยนท่าทีเลยตอบรับให้คุณหมอฉีดแต่โดยดีนะคะ
ส่วนผู้ป่วยติดเตียงที่จะต้องมีคนดูแลตลอดเวลา
คุณหมอบอกว่าก็ฉีดให้ทั้งผู้ป่วยที่
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและคนที่ดูแลค่ะ